คุณผู้ชมครับมาเรื่องประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก
คือฮามากแล้วก็บางคนก็ตั้งคำถามมากว่าทำไมต้องเป็นสองท่านนี้
เข้าไปให้ข้อมูลกับคณะทำงานแก้ไขปัญหาการพนันออนไลน์สภาผู้แทนราษฎร
ก็คือเสียโป้แล้วก็พันธุ์ตำรวจโทสันทนประยุณรัฐเมื่อวานนี้มีภาพออกมาว่าสองท่านเนี้ย
ไปนั่งอยู่ในคณะกรรมธิการเขามีการระดมสมองการแก้ปัญหาเรื่องของการพนันออนไลน์
แล้วภาพออกไปใช่ไหมเสี่ยโป้ก็ไปโพสต์ส่วนตัว มีคนไปถามเสี่ยโป้ไปเม้นตอบ ค่ะ
คนที่ถามว่าผมมีความรู้เรื่องด้านการพนันโดยตรง
จะให้เขาเอาพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวมาแก้ปัญหาเหรอ
ไปตอบแบบนี้มันก็กลายเป็นดราม่ามากมายเกิดขึ้นนะฮะ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางมากเพราะว่าปรากฏนี่ทั้งภาพทั้งคลิปเลย
การประชุมของคณะทำงานแก้ไขปัญหาศึกษาการพนันและบ่อนการพนันออนไลน์ในคณะกรรมาธิการการพนันขออภัย
ในคณะกรรมธิการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
มีมติแต่งตั้งอันนี้จากข้อมูลที่ออกมานะมีมติแต่งตั้งให้สองท่านนี้เป็นที่ปรึกษาของคณะทำงานด้วย
โดยให้เหตุผลว่าทั้งสองคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจและชำนาญเรื่องของการพนัน
น่าจะรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหา
สังคมตั้งคำถามว่าเหรอ

ในการตั้งเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมธิการเนี่ยนะฮะนะฮะ
ต่อมาเสียโป้โพสต์ภาพตัวเองเข้าไป
ระหว่างทำงานอยู่ในคณะกรรมธิการแล้วก็โพสต์ข้อความว่า
สนับสนุนรัฐมนตรีการกระทรวงการพนันนะฮะแล้วโอ้ยคนในโซเชียลก็เม้นเยอะนะเม้นเยอะเสี่ยโป้ก็ตอบ
ต่อไปอีกหนึ่งอย่างอย่าอิจฉากันรัฐบาลเชิญพี่มาแก้ปัญหาการพนันออนไลน์
แล้วก็ไลฟ์สดไปพูดไปใครอะไรมาเขาก็ตอบไปตอบไปอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาตอบอย่างหนึ่งว่า
ก็เขามีความรู้ด้านการพนันโดยตรงจะให้เอาพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวมาแก้ปัญหาหรืออย่างไร
อันนี้เสียโป้ก็เม้นตอบไป โอ้กลายเป็นแบบเรื่องราวบานปลายใหญ่โต ค่ะ
ไปฟังเสียโป้เขาไลฟ์ชี้แจงหน่อยครับ
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆ เพราะเขาเสนอให้ผมเป็นกรรมาธิการ
ผมก็ยังไม่ได้เป็นผมก็บอกว่าผมไม่รับนะครับนะครับ
คุณไม่ต้องอิจฉาผมที่ผมจะได้ขึ้น ผมไม่รับ ผมไม่ถุยน้ำลายเหมือนคนของคุณแน่
ชีวิตผมเกิดมาที่ผมได้ดีเพราะคำพูดผมเป็นนาย
คำพูดผมเป็นนายอะไรที่ได้บอกได้อะไรที่ไม่ได้บอกไม่ได้
หลังจากข้อมูลนี้ออกไปต้องเบรกเอี๊ยดเลยนะฮะ
ต่อมาเนี่ยร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดีสสสงขราพรรคพลังประชารัฐ
เขาเป็นประธานคณะทำการแก้ไขปัญหาการพนันออนไลน์ที่มีการประชุมกันเนี่ย
สุดท้ายต้องออกมานี่มีคลิปนี้ปฏิเสธข่าวการตั้งทั้งสองท่าน
เป็นที่ปรึกษาของคณะทำงานชุดนี้
พร้อมบอกว่าที่มาเนี่ยแค่เชิญมาให้ข้อมูลเท่านั้น

ไม่ได้ให้ตำนงตำแหน่งอะไรไปฟังครับ
และที่ลงข่าวว่าจะเชิญท่านเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่นะครับ
คือถ้ามีปัญหาอะไรก็จะโทรไปปรึกษานะครับ

ปรึกษาเรื่องว่าเออยังไงเล่นยังไงจะแก้ไขยังไงมีความ
ถ้าจะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างนี้เราจะทำยังไง
จะโทรไปไปไปไปปรึกษานะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นจะตั้งท่านเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่นะครับ
โอเคครับต้องเข้าใจนะครับ

โทรไปปรึกษาไม่ได้เป็นที่ปรึกษา
ไม่ได้มีตำแหน่ง เออไม่ได้เอาตำแหน่งที่ปรึกษาให้
แต่ว่าถ้ามีเรื่องมีปัญหาอะไรโทรไปขอคำแนะนำ
หรือให้รายละเอียดโทรไปปรึกษา
ก็มีคำว่าปรึกษาเหมือนกัน นะครับ เออมีคำว่าปรึกษาเหมือนกัน

ทางด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็ไปยื่นหนังสือถึงพบตรนะฮะ
เพื่อให้เร่งดำเนินการปรับรามธุรกิจพนันออนไลน์
นะเพราะปัจจุบันเขาบอกว่าเขาบอกมานะฮะ
มีบุคคลที่มีชื่อเสียงเน็ตไอดอลจำนวนมากเลยเนี่ย
ไป ลงโซเชียลเชิญชวนให้คนเนี่ยไปเล่นพนันออนไลน์นะฮะ
จำนวนนั้นมีคนดังชื่อว่าเสียปอรวมอยู่ด้วย
เสียปอคือใครล่ะก็ไม่รู้อะ
ปอปลานี่ ปอปลามันก็เยอะแยะมากมาย

เกี่ยวข้องกับการประชุมที่เขาเป็นคงเป็นข่าวหรือเปล่า

ค่ะ กรณีที่มีข่าวว่าจะตั้งเสียโป้กับรองต่อพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยนะฮะอืม
ให้ไทยแพ้ให้ไทยแพ้แล้วก็เรียกค่าเสียหายหรือว่าชาวบ้านเรียกค่าโง่

แต่พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นสารพิจารณาบอกว่า
ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วทำไมเอาเงินรัฐไปใช้จ่ายในการสู้คดีได้
วันนี้ประเด็นนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามค่ะ